ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้๑คำ

สดีครับแฟนๆรายการของเราทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็แน่นอนครับเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองมาตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
พบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์และวัน
อาทิตย์ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็ยังคงอยู่ในช่วงของความน่ารักนะครับ
ความน่ารักของเหล่าบรรดาเด็กนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว

คนเราต้องต่อสู้ค่ะ
บางคนต่อสู้ตอนเป็นผู้ใหญ่
คนต้องต่อสู้ตั้งแต่ลืมตาดูโลกเพราะว่าสถานะของคนเราไม่เท่ากันอยากให้ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้ค่ะ ยามแม่เหนื่อยเขาก็เป็นกำลังใจให้แม่ยามแม่ทุกข์เขาก็เป็นกำลังใจให้แม่ความฝันของเขาคืออยาก
มีบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าเขาอยู่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมรัตน์ค่ะ
นามสกุลประภัสสรรัตน์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องใบบัวอายุหกขวบค่ะ
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่โรงเรียนวัดดีด่วน
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ

แม่หนูเป็นคนรับฝากรถที่วัดดีด่วนค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของน้องใบบัวนะคะ
มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รับรถในวัดดีด่วน
แล้วก็ขายลูกชิ้นไปด้วยขายหมูปิ้งไปด้วยค่ะ
ก็เป็นลูกจ้างของวัดค่ะ เงินเดือนก็คือ เก้าพัน ค่ะ
ไม่มีวันหยุดค่ะต้องทำงานทุกวัน
ถ้าวันไหนจะหยุดต้องจ้างเขาค่ะก็วันละสามร้อย
แม่หนูไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เพราะแม่หนูไม่สบายค่ะ
ทุกวันนี้แม่ป่วยเป็นโรคโอวารีซีสคือซีสถุงน้ำ
แม่เป็นซีสต์ที่ปีกมดลูกตัดปีกไปหนึ่งปีก
แล้วก็มาเป็นซีสที่หางตับอ่อน
ตัดหางตับอ่อน ตัดม้าม ตัดถุงน้ำดี
อันนี้ก็เหลือที่หัวตับก็ต้องอีกห้าเม็ดที่จะต้องตัด
แต่มันยังไม่โตก็อยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้วโป้ง
ตอนนี้มีอาการก็คืออาการปวดปวดตรงหน้าอก
เวลาปวดฉับพลันเนี่ยเจ็บหน้าอกมากเลยค่ะ
แม่ก็ยังไม่เคยไปหาหมอเพราะแม่ไม่มีตังค์ไปหาหมอ

ก็คือเวลาอะไรกระทบหน่อยนึงก็จะเครียดแล้วค่ะ
ตัวหนูนะคะมีอาชีพขายลูกชิ้นไส้กรอกปูอัดค่ะ

น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ แต่เผ็ดนิดนึงค่ะ
น้องใบบัวเป็นคนจริงจังนะคะแล้วก็มีความขยัน
บางทีกระตือลือร้นกับงานที่ต้องทำอยู่
อย่างเช่นวันนี้แม่ต้องขายของนะแม่ไม่มีตังค์
ใบบัวก็จะช่วยแม่พยายามปั๊มตังค์เพื่อจ่ายหนี้ได้อะค่ะ
ปกติจะขายอยู่กับที่เขาบางทีใส่ถาดเดินขาย
ช่วยแม่แบบเหมือนให้หมดไวอะค่ะ
น้องใบบัวช่วยแม่ก็คือไปกวาดบ้านถูบ้าน
วันไหนที่กลับบ้านกันดึกก็น้องใบบัวก็จะหิ้วไม้กวาด
ไปช่วยกวาดบ้านถูบ้านให้
บางทีถ้าอาบน้ำเขาว่างเขาก็จะขัดห้องน้ำไปด้วยในตัว
ถ้าเห็นชามกองเยอะๆเขาก็จะไปล้างให้
ลำบากค่ะลำบากมากเลยค่ะแม่ก็เป็นหนี้ค่ะ
แม่หนูไม่เคยบอกแม่หนูไม่เคยให้ยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
แต่ที่หนูรู้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มีคนมาเก็บตังค์แม่ค่ะหนูถึงรู้ค่ะ
เวลาเขามาทวง หนี้แม่นะคะเขาดุมากเลยค่ะ
แล้วเขาก็ดุหนูด้วยนะคะเขาทำหน้าอย่างนี้ค่ะ

ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นค่ะ
เกิดเนื่องจากไปกู้หนี้ยืมสินมา มาลงทุนขายของ

กำลังขายดีเขาก็มาไล่ที่
จนหนี้เป็นสะสมมาเรื่อยค่ะ

แต่ก็ยังทวงหนี้อยู่เพราะยังไม่มีเงินจ่ายเขา
บางทีเขาก็มาด่ามาว่าสาเสียเทเสีย
ลูกสาวก็รับไม่ได้ได้แต่ร้องไห้
ใบบัวก็จะปลอบว่าแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วย

ก็เคยคิดกับลูกสาวว่าอย่างน้อยถ้าวันใดวันหนึ่ง
สวรรค์มีจริงก็คงจะมีคนมาช่วยเหลือ
เขาเคยพูดว่าแม่คะหนูอยากไปรายการนี้
รายการอะไรน้องบัว ที่ร้องได้ให้ล้านไง
แล้วบัวจะไปร้องได้เหรอลูก
ได้สิแม่ยังไงก็ต้องร้องได้
หนูจะทำความฝันนี้ให้ได้
เมื่อก่อนนี้หนูเป็นคนชอบเต้น
แต่ตอนนี้หนูชอบร้องเพลงแล้วค่ะ
เพราะว่าเต้นแล้วได้ตังค์น้อย
ได้ตังค์แค่สิบบาทห้าบาท
ค่ะ ถ้าร้องได้เกือบร้อยค่ะ
น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ อยากได้เงินไปให้แม่ปลดหนี้ให้แม่ซื้อข้าวค่ะ
จะได้ไม่ต้องมีคนมาทวงหนี้แม่อีกค่ะ
แม่ขอขอบคุณน้องใบบัวนะ

แม่ แล้วให้แม่มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ถ้าแม่ไม่มีใบบัวแม่ก็คง
ทำอะไรที่คิดสั้นไปแล้วแต่มันมีกำลังใจคือน้องใบบัว
ที่ช่วยแม่มาตลอด แม่หวังว่า เราจะอยู่คู่กันไปตลอดนะลูก
หนูจะเป็นเด็กดีของแม่นะคะ
วันนี้ก็มาเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วในรายการของเรานะครับมาพบกับ น้องใบบัวครับ
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในโลกสวยแต่หัวใจของหนูก็เต็มไปด้วยความเบิกบาน

สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ หน้าก่อนเลย แหม

ก่อนที่จะเอาแท่นมาอยากให้คุณป่ากับ
พี่เป๊กยืนปกติก่อนเลยเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า
จริงแล้วตัวเล็กจิ๋วเดียวเลยนะคะ
ใบบัวอายุเท่าไหร่ หกขวบค่ะ
แล้วก็เป็นยังไงน้องใบบัว มารายการของเรา
รายการของเรามีพิธีกรใครบ้างครับมีสองคนใช่ไหม

โอ้โฮ
อันนี้นะฮะไม่ได้นัดไม่ได้บังคับไม่ได้
คือเด็กเขาเรียกเพราะสิ่งที่เด็กเขาเห็นเอง

พี่เป๊กกี้ค่ะ
ใบบัวขาเอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่หนุ่มกับพี่เป๊กเนี่ยก้มมากก็เริ่มปวดหลังแล้วล่ะค่ะ

ก็สิบห้าแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเอาแท่นยืนมาดีกว่านะคะโอเค
ตอนนี้เราคุยกันได้สะดวกแล้วนะ วันนี้มากับใครครับ จะได้ไม่ต้องก้มมาก

ขอต้อนรับคุณแม่ปูนะครับอยู่ทางด้านล่างสวัสดีครับ
อย่างที่พี่เป๊กเขาบอกนะมันเป็นจริงมันเป็นเรื่องเศร้านะ
มันเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยแม่ทำงานช่วยคุณแม่ใช้หนี้
แต่ว่าเล่าออกมามันดูสนุกชอบตอนที่ทำหน้าอะไรเนี่ย

อันนี้คือหน้าของคนที่เขามาทวงทวงหนี้เราเขาทำหน้ายังไง

อันนี้หน้าหนูแล้วหน้าของคนที่เขามาทวงหนี้คุณแม่เนี่ยหน้าเขาทำยังไง
แล้วเขาดุไหมคะเวลาเขามาทวง

คนที่มาทวงหนี้เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย

เดี๋ยวจะให้คุณพี่หนุ่มเนี่ยเขาลองทำดูซิว่าแบบนี้

ดุเท่ากับคนที่มาทวงเลยไหมพี่หนุ่มลองพูดหน่อยค่ะ
นี่วันนี้ครบกำหนดแล้วนะเอาตังค์มา

รอก่อนได้ไหม หนูยังไม่มีตังค์เลยค่ะ
ไม่ได้รอไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวหนูไปร้องเพลงมาให้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปปลดหนี้ให้แม่ก็ได้

เวลาใบบัวถูกเขาดุใบบัวทำหน้ายังไงอะลูก
ฉันไม่สนใจหรอกชอ

ใบบัวแล้วเวลาเห็นคนมาทวงหนี้คุณแม่ คุณแม่เศร้าไหม

แล้วหนูรู้สึกยังไงเวลาเห็นคุณแม่เศร้าอะคะ
หนูก็เสียใจเหมือนกัน แต่วันนี้แม่พาหนูมาถึงจุดจุดนี้
หนูก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่พาหนูมาถึงจุดนี้ค่ะ
นี่ยังไม่ได้ร้องเลยแต่ก็รู้สึกทราบซึ้งใจที่คุณแม่นะอุตส่าห์พาใบบัวมาถึงที่นี่
คือใบบัวเนี่ยมีเจตจำนงตั้งมั่นอย่างแท้จริงนะคุณผู้ชมที่รักว่าอยากจะมาร้องเพลงในรายการของเรา
เพื่อช่วยนำเงินนะไปให้คุณแม่ได้เอาไปให้เจ้าหนี้จะได้หมดหนี้กันสักที
คือตั้งใจมากเลยจริงแค่มายืนตรงนี้ก็อยากจะขอบคุณคุณแม่แล้วว่าพาน้อง
มาแล้วน้องตั้งใจจะทำให้ได้คุณแม่ค่ะน้องลบเล้าคุณแม่ว่าไงบ้างกว่าจะมาถึงตรงนี้ เมื่อไหร่แม่จะพามาสักทีหนูอยากมาหนูเห็นคนอื่นมาทำไมแม่ไม่พามา
ก็เลยบอกว่าบัว ถ้ามาแม่ต้องจ้างเขานะ เดี๋ยวแม่ขอดูตังค์ก่อน
เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวหนูจะทำให้ได้นะ
ไม่เป็นไรเอาเงินนี้เงินที่ต้องจ้างเขาเนี่ย

ปัจจุบันคุณแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นค่ะ ห้าหมื่น
แล้วต้องส่งเป็นรายวันหรือรายเดือน

รายวันวันละเท่าไหร่คะตามที่เขากำหนด
เขาบอกว่ามีแค่ไหนเอาแค่นั้น
กว่าจะได้บางทีสองร้อยก็มีให้แค่นี้ค่ะ
บางทีต้องยึกไว้ห้าสิบบาทเอาไว้ให้น้องบัวไปโรงเรียน

ในช่วงที่แบบกระท่อนกระแท่นเหลือเกินชีวิต

ตั้งแต่เล็กเลยค่ะตั้งแต่ ได้สอง เดือน ใช่ ค่ะ ตั้งแต่เกิด เลยค่ะก็ ตั้งแต่ เขาเกิดเลยใช่ไหม ฮะ หกขวบ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

น้องตั้งใจมารายการของเราตั้งใจมาร้องเพลงเพื่ออะไรคะ
เพื่อจะเอาเงินไปปลดหนี้ให้แม่ค่ะ หรือเอาไปเป็นทุนการศึกษา
หรือเอาไปให้แม่ซื้อข้าวกินค่ะ ไม่งั้นก็เอาไปหยอดกระปุกค่ะ
ถ้าใบบัวสามารถร้องเพลงแล้วเอาเงินไปให้แม่ใช้หนี้ได้จนหมด

ใบบัวรักคุณแม่มากแค่ไหนคะ
รักเท่าฟ้าเท่าดินเลยค่ะ
ใบบัวสามารถจะทำทุกอย่างให้คุณแม่มีความสุขได้ใช่ไหม

เวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้ใบบัวรู้สึกยังไง ก็เสียใจแทนคุณแม่เหมือนกันค
แล้วเวลาเห็นคุณแม่มีรอยยิ้มใบบัวรู้สึกยังไง
ก็สบายดีหนูเห็นแม่สบายดีหนูก็สบายดีค่ะ อืม
ถ้าใบบัวนะมารายการเรานะถ้าสามารถเอาเงินไปให้คุณแม่ใช้หนี้ได้เนี่ย
รู้ไหมครับว่าคุณแม่เขาจะดีใจแค่ไหน

ไม่ว่าจะอดหยากลำบากตรักตำขนาดไหน
ในความเป็นแม่ ในความเป็นผู้หญิงคนเดียว

ต้องพึ่งพาวัดซะเป็นส่วนใหญ่

ก็อบรมบ่มนิสัยลูก
ให้ออกมาเป็นเด็กน่ารักเหลือเกิน
พวกเราขอนิยมชื่นชม
ในความเป็นคุณแม่ของคุณแม่นะคะ
ก็ถ้ามาถึงทางตันนะครับ
ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน

รายการของเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกท่าน

ที่จะสามารถพร้อมที่จะช่วย

วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่เพื่อแม่ค่ะ

นี่ถ้าเป็นแฟนรายการของเราก็ต้องรู้ว่า

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราครับ

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เอาไปให้แม่ซื้อข้าวซื้อเสื้อให้แม่ใหม่
ซื้อรองเท้าให้แม่ใหม่ ซื้อถุงเท้าให้แม่ใหม่

อืม ก็คือถ้าได้แปดหมื่นให้คุณแม่หมดเลย

แล้วคุณแม่เขาก็เก็บเอาไว้ให้ใบบัวอยู่ดีแหละ

ร้องเพลงขนาดไหนเนี่ยเก่งขนาดไหนครับ
เก่งมากเลยค่ะ ใคร
เป็นคนบอกเราว่าใบบัวร้องเพลงเก่งมากเลย

มีคนเคยมาบอกคุณ ผู้ชมบอกค่ะเหรอ

เวลาไปร้องแล้วมีคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็บอกว่าร้องเก่งมาก

เราก็จะต้องร้องเพลงแต่ว่าห้ามร้องผิดแค่นั้นเอง

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่ง

นี่ นี่
เป็นไงเพลงนี้เป็นไง รู้จักไหมครับ ชื่อเพลง รู้จักค่ะ โคตรเร็วในดวงใจค่ะ
โอ้ ของใครรู้ไหมครับ ของ รู้ค่ะ ตั๊กแตนชลดาค่ะ
หายห่วง พร้อมจริง หายห่วงจริง นะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงแรกนี้นะครับ ตัวช่วยสามารถใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่เพลงแรกนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายน้องใบบัวครับ
ในเพลงแรกนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
เป็นค่ะ งั้นพี่เป๊กจะอนุญาตให้
นะครับอย่าหยุดก่อนนะครับจนกว่าดนตรีเขาจะจบแล้วเราค่อยจบนะครับ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ จะทำฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืมผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มี

อย่างน้อยๆถึงจะสนนั้นก็ค่อยสวย
ไม่สุดใครไม่ใส่ไม่สวยก็จะ

อย่างน้อยๆก็มีคนหนึ่งที่รัก
แต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดา
ด้วยใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ

และพานรกไม่เจอคนอย่างเธอ
คือข้อเลวในดวงใจ
คนโน้นคนนั้น
บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี
ตามหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด

ไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต